คุณผู้ชมยังอยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ขอใช้คำนี้เลยค่ะ
บุญบาปคุณผู้ชมค่ะงานบวชแห่นาคทีไร
โอ้ดิฉันเคยพูดแล้วใช่ไหมบันไดทุกทีเลย

ตีกันตลอดเลยค่ะล่าสุดวัยรุ่นทั้งเจ้าถิ่นเองต่างถิ่นเอง
เขาก็มีรถแห่รถแห่หน้าที่เป็นรถเครื่องขยายเสียงไง
ก็ตอนแรกก็เต้นฟ้อนกันอยู่ดีสักพักฟาดกันเฉยเลยค่ะ
อำเภอสุวรรณภูมิเกิดขึ้นบ่ายวันเสาร์นะคะ
อย่างที่บอกค่ะก็มีทั้งวัยรุ่นท้องถิ่นต่างถิ่นมาเต้นมารำมาฟ้อนกันอยู่ในงาน
สักพักกระทบกระทั่งกันจนเริ่มบานปลาย
ผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าภาพก็เลยบอกหยุดเลย
สั่งขบวนรถให้หยุดเปิดเครื่องเสียง

จังหวะแยกย้ายกลับนึกว่าจะจบเรื่อง

ถึงขั้นคว่างระเบิดปิงปองใส่กัน
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
นายสารันโพสมบูรณ์วัยยี่สิบสามปี
ถูกสะเก็ดระเบิดที่คอจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ปิดประตู ไอ้

ส่วนหนึ่งก็ไปทางนู้นส่วนนี้ก็ไปทางนี้
พอแยกไปสักพักประมาณสักยี่สิบนาที
ก็ได้ยินเสียงระเบิดปิงปอง

แต่ก็มีคนบาดเจ็บที่โดนที่
ลูกกระเดือกนี่ส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิไปเขา
ทางโรงพยาบาลสุวรรณภูมิก็ไม่รับ
ได้ส่งไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ครับทีนี้มันสาเหตุเป็นอะไรครับ
ที่มันจะทะเลาะกันพอจะทราบคร่าวๆไหมครับ มันเป็น
มันเป็นระบบของวัยรุ่นเหรอครับ
มันเป็น ความคึกขนองนะครับความคึกขนองของวัยรุ่น
ต่อไปหลังจะไม่ยอมให้วัยรุ่นหงายการ์ดคึกคะนองแล้วนะเอาจริง
คือมันเดือดร้อนคนอื่นมากอะค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่เจ็บเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ไปร่วมงานเลยนะ
เขาจะไปรับเมียเมียเนี่ยไปช่วยงาน
เพราะว่าเมียเนี่ยนะเป็นญาติกันกับคนที่บวช
ก็เลยไปช่วยงานแล้วทีนี้พอเขาตีกันนะคะ
เมียก็โทรมาหานายสรรบอกว่าช่วยมารับกลับบ้านหน่อย
พาลูกไปด้วยไงกลัวอันตรายเขาตีกัน
นายสรรก็รีบไปรับเมียกับลูกน้อยเลยกลัวจะโดนลูกหลง
กลายเป็นตัวเองอะค่ะโดนสะเก็ดระเบิดจากระเบิดปิงปอง

ตอนนี้อาการหายดีแล้วนะคะกลับไปทำงานตามปกติได้แล้ว
แต่เขาก็บอกว่าเออไม่ได้สะดวกให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวอะไร

แทนที่จะได้บุญก็เป็นได้บาปกันไปแทน